มาต่อกันที่เรื่องนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ละครเนี่ยนะไม่ใช่ว่าพระเอกกับนางเอกจะสำคัญ
พ่อพระเอกแม่นางเอกอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
มีอยู่คนคนหนึ่งชอบเล่นเป็นพ่อพระเอกมากเลยนะคะ
พี่หยองลูกหยีนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ได้รับบทแต่เขาเรียกว่าเป็นพ่อใหญ่แห่งชาติไปแล้ว
แฟนละครน้ำมวลซื่นกันใหญ่เลยนะคะแฟนละครเนี่ยติดหูติดตาไปไหนมาไหนก็เรียกพ่อใหญ่

ถูกต้องแมนอายองค่ะบอกกับเราว่า
ลักษณา นาคีนาคีเรื่องนี้ดังกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะ เจ้าแม่นาคี
หลังจากนั้นรับบทเป็นพ่อใหญ่มาเรื่อยค่ะ
สองปีก่อนก็ได้เล่นเป็นพ่อของณเดชน์คุณผู้ชมคิดดูกันแล้วกัน
บอกเลยว่าโอ้โห หน้านี้โขลกโครงหน้าโขลกกันมาเป๊ะ จริง
หล่อเหมือนเลยเออจริงจนกระทั่งล่าสุดค่ะอายองเนี่ย
รับบทเป็นพ่อนางร้ายในละครใหม่แก่กล่องเจ้าสาวยืนหนึ่งด้วยจ้า
พ่อนี่มีทั้งหัวเราะน้ำตาดราม่าอยู่ในใจเยอะมากนะ
ทีนี้เล่นเป็นพ่อณเดชน์เป็นพ่ออุ้มมาเริ่มแรกเลยพ่ออุ้มลักษณะ
แล้วก็พ่อข้าวทิพย์ก็มันถึงยุคเราแล้วมั้ง
เขาบอกว่าเป็นคุณพ่อแห่งศาสตร์ไปเลย เออบ่มีไผบ่มีไผเอิ้น
เอิ้นอ้ายเอิ้นอาคือแต่ก่อนแล้วนี่เอิ้นพ่อไปหมดแล้ว
เรื่องนี้เอิ้นหมด เออนะคะเว้าอีสานม่วนอีหลี
บ่มีใครเรียกยองแล้ว เอิญพ่อใหญ่พ่อใหญ่กัน
แล้วความเป็นพ่อใหญ่อีสานนะเนาะต้องใส่เสื้อหม้อห้อมนะ
เหมือนมารับปริญญาลูกตลอดเวลา เป็นเอกลักษณ์สวยดีสวยดีนะ
เหมือนกำนันเหมือนผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะพี่หยองจังสี่เลย